ยังอยู่เรื่องเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของสถานการณ์โควิด
รอบนี้กระทรวงศึกษาธิการดับฝันวันเด็กปีหก
ไม่กล้าที่จะให้มีการจัดงานวันเด็กแล้วฮะ
วันเด็กปีหน้าเสาร์ที่สองของเดือนมกราคม
ก็จะตรงกับ แปด มกราคมพอดีพอดี
เด็กหลายต่อหลายคนบอกนี่เขาเปิดประเทศแล้วนะ

ดังนั้นวันเด็กปีหน้าเราได้เจอหน้ากันแน่นอนฮะ
ไปไปมาเมื่อวานนี้กระทรวงศึกษาธิการ
เขามีการประชุมเพื่อตั้งคณะกรรมการ

ก็จะมีท่านปลัดกระทรวงศึกษาธิการเป็นประธาน ก็จะมีรองประธานจากหลายภาคส่วน เมื่อวานนี้ท่านรองปลัดกระทรวงศึกษา ท่านธนูขวัญเดชออกมาให้ข้อมูลเรื่องนี้ ดับฝันวันเด็ก ปีหน้าคือวันเด็ก
ปีหกห้าจะไม่มีกิจกรรมวันเด็กหลีกเลี่ยงการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า

เด็กที่เด็กดีเด็กเด่นเด็กเรียนเก่ง

เดี๋ยวจะมีการส่งรางวัลไปยังพิกัดของท่านแทน
ไม่ต้องเดินทงเดินทางข้ามพื้นที่กันเข้ามา

อาจจะมีการเปลี่ยนมติก็ได้แต่เมื่อวานนี้ทางกระทรวงศึกษายืนยันแล้วนะครับว่า
วันเด็กปีหน้า แปด มกราจะไม่มีการจัดงานวันเด็กอย่างเด็ดขาดฮะ
ยังอยู่เรื่องเกี่ยวเนื่องกับโควิดสถานการณ์โควิดวัคซีน
เออมีคนงง มีคนงงว่าวัคซีนบริจาคทำไมมันมาเร็วกว่าวัคซีนที่เราสั่งซื้อ
และคนงงก็คือท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขหมอหนู
เดี๋ยวเดี๋ยว แล้วแต่ท่านงงแล้วพวกผมไม่ไม่แย่เลยเหรอ งงเลย
เราไม่งงแต่ท่านงง เราไม่งงฮะท่านงงงงทำไม เออ
เพราะว่าสั่งซื้อคือเราต้องใช้เงินนะฮะแต่ไปมาเนี่ยไอ้ ต้นทางเนี่ย
มันขอเลื่อนแล้วเลื่อนอีกเลื่อนแล้วเลื่อนอีกแล้วไม่ผิดเหรอจ๊ะ
เหมือนมีช่องว่างเหมือนมีช่องว่างท่านก็เลยงงว่าเอ๊ะทำไมมันมีช่องว่างได้
ท่านก็เลยจะมีการเดี๋ยวจะต้องมีการขันน็อตอีกที
ว่าเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดมาได้ยังไงฮะ
ดูตัวเลขการฉีดวัคซีนเป็นตัวเลขของเมื่อวานนี้
ฉีดไป สี่แสนสี่หมื่นสามพันสองร้อยสิบสอง โดส เข็ม หนึ่ง สอง สาม และ สี่
ภาพรวมประเทศไทยที่บอกว่าตั้งเป้าไว้ หนึ่งร้อย ล้านโดสไม่เกิน ห้า ธันวาคม
ตอนนี้ เก้าสิบล้านหกแสนห้าหมื่นสี่พันแปดร้อยสิบแปด โดส นับถอยหลังเหลืออีก หนึ่ง เดือนกว่า
อันนี้คือเป้าเดิมแต่เป้าใหม่เนี่ยคือไม่เกินห้าธันวาหนึ่งร้อยล้านโดสได้ครับ ค่ะ